เบื้องต้นเดี๋ยวเราไปดูความเสียหาย

ลมกระโชกแรงนานกว่าสองชั่วโมง
ส่งผลให้พ่อค้าแม่ขายบริเวณหน้าศูนย์การค้าแห่งหนึ่ง
ต้องเร่งขนย้ายข้าวของไปหลบในพื้นที่ที่ปลอดภัย
แล้วก็คอยดูแลไม่ให้ข้าวของปลิวไปตามกระแสลม
ส่วนตรงนี้ค่ะประเด็นสำคัญนี่ไง
ต้นไม้ขนาดใหญ่สองต้นกว่าห้าสิบปีมันหักโค้นลงมา
กีดขวางการจราจรบนถนนสายโรงไม้ขีด
พื้นที่ตำบลสุรศักดิ์ส่งผลให้รถไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาสักประมาณชั่วโมงเสร็จ
เคลียร์พื้นที่สำเร็จเสร็จปุ๊บก็รถผ่านไปได้
แต่เคราะห์ดีมากที่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าอันตราย
พื้นที่ถัดมาค่ะปลวกแดงระยอง
จุดนี้พายุฤดูร้อนพัดกระหน่ำเหมือนกัน
โดยเฉพาะพื้นที่หมู่ที่สี่ของตำบลปลวกแดงนะคะ
ป้ายขนาดใหญ่แบบนี้ค่ะทนลมไม่ไหว

แล้วก็มาล้มทับบ้านเรือนประชาชนสองหลัง
จำนวนนี้เป็นบ้านของนางสาวเพ็ญวดีชินวงศ์นะคะ
ซึ่งหลังคาบ้านแตกพังทลายเสียหายเกือบทั้งหลัง
ส่วนโครงหลังคาเหล็กก็พังลงมาด้วย
คาดว่าความเสียหายไม่ต่ำกว่าสามแสนบาทนะคะ
นอกจากนี้ป้ายนี้ก็พังค่ะป้ายบอกทาง
อยู่ริมถนนอยู่หน้าร้านค้า
ถูกพัดเสียหายไปหลายป้ายค่ะ
ระมัดระวังนะคะย้ำเตือนกันเสมอนะคะ
อย่าไปอยู่ใต้ป้ายเวลาฝนตกหนักค่ะ ค่ะ
จากพื้นที่ตะวันออกนะคะไปดูอีสานกันหน่อย
อีสานเนี่ยโอ้โหโอ้โหพูดยังไม่ทันขาดคำเลย
หนักกว่าตะวันออกด้วยซ้ำนะคะ
คือนอกจากลมกระโชกแรงฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่า

อีสานเนี่ยมาพร้อมกับลูกเห็บด้วยค่ะ
ลูกเห็บตกหนักในพื้นที่เห็นบอกว่าขนาดใหญ่
เท่ากับเหรียญห้าบาทใหญ่นะใหญ่
เท่ากับเหรียญห้าบาทคือก่อนหน้านี้ค่ะ
ที่บึงโขงหลงจังหวัดบึงกาล
คืออากาศร้อนอบอ้าวทะลุสี่สิบองศาเซลเซียส

ฝนตกก็เลยกลายเป็นว่ามีลูกเห็บตกลงมาด้วยนะคะ
ตั้งแต่บ่ายไปจรดเย็นเลยค่ะ
หนักคือที่โรงเรียนบึงโขงหลงวิทยา
หลังคาของอาคารเรียนแล้วก็ห้องประชุม
ถูกลมพายุมันพัดไปค่ะ
ตกกลางสนามฟุตบอลจนกระจัดกระจายไปทั่วสนามเลยนะคะ

เพราะดีมากที่ไม่มีใครเป็นอะไรคุณดูสภาพนะ
นี่คือความเสียหายที่เกิดขึ้นจากอิทธิพลของพายุฤดูร้อน
ที่บึงโขงหลงจังหวัดบึงกาลนะคะ
ปิดท้ายที่จังหวัดบุรีรำ

แต่ละพื้นที่ช่วงกลางดึกเมื่อวานนี้
ฝนตกหนักฟ้าก็ร้องลมก็แรงค่ะ
ส่งผลให้อาคารเรียนอุปกรณ์การเรียนการสอน
โต๊ะเก้าอี้โรงเรียนบ้านถาวรตำบลสวายจีก
พังเสียหายคาตากันแบบนี้นะคะ
บ้านเรือนของชาวบ้านเอ่ยยุ้งข้าวคอกสัตว์ในหมู่บ้าน

เอาโดรนบินขึ้นกันแบบนี้ค่ะ เอาหลังคาไปไหน
ภาพความเสียหายความเดือดร้อนของชาวบ้านที่เกิดขึ้น
เห็นบอกว่าเฉพาะจุดนี้ที่บุรีรำเนี่ย
เสียหายกันกว่าสี่สิบหลังคาเรือน
ชาวบ้านถึงกับบางคนหลั่งน้ำตา
แล้วก็บอกว่าครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่รุนแรงที่สุด
ในรอบห้าสิบปีเลยค่ะ

เข้าไปช่วยเหลือหน่อยนะคะใช่ค่ะ